อยากให้มาดูเรื่องนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าไม่ได้ขอให้เชื่อครับลองดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เมาอะไรด้วยค่ะเขาบอกว่าเขาอะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านแล้วไปเห็นเด็กอายุสักแปดเก้าขวบ
ยืนอยู่ข้างทางยืนอยู่คนเดียวเขาก็เลยไปถามไปคุยว่าจะไปไหน
เป็นห่วงจะไปส่ง แล้วก็พาเด็กไปส่งนะคะ อ่าดีฮะน่าเป็นห่วง
แล้วเขาก็คุยกับเด็กตลอดทางแต่ประเด็นคือพอเขาไปย้อนกลับไปดูภาพ
ครับเขาคุยคนเดียวไม่มีเด็กคนไหนทั้งนั้น

ไม่มีค่ะ อยู่คนเดียวคุยคนเดียว เดี๋ยวลองไปดูค่ะไม่มี

หนู

เอาเหรอ แล้วพ่อแม่หนูไปไหน ฮะ อะไรนะ

วัดไหนวัดแสนสุขเหรอไปดิเดี๋ยวน้าไปส่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมา
คุณผู้ชมคะ กล้องติดหมวกกันน็อกค่ะ เขาคุยกับใครคะ ไม่มีใครยืนอยู่ค่ะ ครับ
แต่คนโพสต์ยืนยันว่าเขาเห็นเด็กจริงจริงครับ คลิปนี้นะคะโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อศิวกรณสกุล
แล้วก็มีข้อความบอกว่าไม่ได้ขอให้เชื่อถ้าไม่เชื่อก็ให้คิดว่าผมแสดงเพื่ออยากดังก็ได้ครับ
ใครก็ได้อธิบายให้ผมเข้าใจทีผมคงบ้าคุยคนเดียว ผมเจอเด็กผู้ชายยืนรอรถ ประมาณสักอายุ แปดถึงเก้า ขวบได้ ครับ
ไปส่งแต่พอกลับมาดูกล้องอีกทีอ้าว ทำไมเหมือนผมคุยคนเดียว ครับ
ถ่ายไม่ถึงตอนหน้าวัดเพราะแบตหมดก่อน แต่ยืนยันว่าไปส่งน้องถึงหน้าวัด อืม
แล้วน้องก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้ววิ่งเข้าไปในวัด โอ้โห
เขาโพสต์เอาไว้ว่าผมไม่เสพไม่ดูดไม่ดมผมดื่มอย่างเดียว ครับ
เวลาวันที่ในกล้องมันไม่ตรงเพราะว่าถอดแกะแบตกล้องบ่อย
ใครเล่นกล้องน่าจะรู้เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ อืม
คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้น ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปเลย
ครับ จะได้รู้ว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงนายศิวกรณสกุลอายุยี่สิบสี่ค่ะ
เขาบอกว่าคืนเมื่อวานสามทุ่มได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เขายืนยันว่าเขาเห็นเด็กผู้ชายจริงนะแปดเก้าขวบ
สูงสักร้อยสี่สิบเซนติเมตรได้ใส่เสื้อสีส้มลายการ์ตูน
กางเกงยีนใส่รองเท้าแตะนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์หน้าปากซอย
ฮาไทยราช ก็วนรถกลับไปดูและถามเด็กว่า
มาอยู่คนเดียวดึกดึกดื่นแบบนี้ทำไมใกล้เคอร์ฟิลล์แล้วด้วย
กับแม่ไปไหนเด็กตอบว่าพ่อแม่อยู่วัดแสนศุกร์
ก็แถวบ้านเขาพอดี เลยพาเด็กขึ้นรถมาด้วย ครับ
พอถึงหน้าวัดเด็กลงแล้วก็พูดว่าขอบคุณครับ
เขาตั้งใจว่าจะโพสต์คลิปในเฟซบุ๊คเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เตือนว่าอย่าปล่อยเด็กอยู่เพียงลำพังนะ

อ้าว ไม่มีเด็กไม่มีใครเลย
ยืนยันว่าผมไม่ได้เมาอะไรทั้งนั้นนะ

ตอนแรกที่ขับผ่านเห็นนอนเอ๊ะนั่งกอดเข่าอยู่

ผมก็เลยอาศัยวนรถไปดูแล้วก็ไปถาม
ตอบด้วยครับผมแต่ว่าพูดเสียงเบาหน่อย

แล้วผมก็ถามเออแล้วทำไมเขามาอยู่อย่างนี้
บอกเขาปล่อยผมมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ

แต่คือสรุปคือ มายืนรอพ่อกับแม่ ครับผม
รอพ่อกับแม่แม่อยู่พ่อกับแม่อยู่ที่ วัดแสนศุกร์มาทำธุระ
ผมก็เลยก็เป็นทางกลับพอดีก็คือเป็นซอยบ้านพอดีครับ
ผมก็เลยอาสาให้น้องเขาขึ้นรถมา ให้ติดมาด้วยเลย
อยากจะเอามาลงในเฟซบุ๊คด้วยครับว่า
ทำไมกลางคืนเด็กมาอยู่ตรงนี้ทำไมพ่อแม่ทิ้งเด็กอย่างนี้อะไรมาเนี่ยครับ

กลับมาเปิดดูอีกทีหนึ่งอ้าว คุยกับใครวะเนี่ย
คลิปนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่างนะคะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
ถ้าลองปรับความคมชัดของภาพ
จะเห็นเหมือนมีเด็กนั่งจับมือตัวเองอยู่

มีคนไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้
เนี่ยถ้าปรับให้ภาพมันคมชัดขึ้น

หรืออาจจะเป็นเด็กจริงหรือเป็นลักษณะ

คนหรือหรือไม่ใช่คนใช่ไหม

ครับ มีคนเจ็บและมีคนเสียชีวิต
ไปโพสต์เอาไว้ด้วยแถวนั้นเลยแถวนั้นเลย
คนเขาพยายามดูคลิปแล้วก็จับผิด
เขาบอกว่าถ้าเกิดดูคลิปต้นฉบับเนี่ย

มันเหมือนมีมอเตอร์ไซค์แบบโยกโยก
เหมือนคนแบบปีนขึ้นมันจะสั่นและเอียงอะไรอย่าง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะใช่ไหมบอกถามหมอปลาไหมล่ะ
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันทีมข่าวของเราบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูป้ายรถเมย์ตรงเนี้ย
ตามคลิปนี้เลย หน้าปากซอยถนนฮาไทยราชนะคะ ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้น ครับ
นี่กลางวันนะฮะอย่างนี้ กลางวันค่ะนายธิติกรอายุสามสิบเอ็ดเขาเล่าให้ฟัง
ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปหลบฝนที่ป้ายรถเมย์ตรงเนี้ย แล้วเจอเหตุการณ์แปลกเหมือนกัน
เหรอฮะ อุ้ย อ่า เหตุการณ์ชวนขนลุก จนต้องรีบกลับบ้าน
ป้ายรถเมย์ตรงนี้ สามแยกใกล้ใกล้ป้ายรถเมย์ตรงนี้อุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับก็เลยไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้มีรุ่นน้องคนนึงที่เขาขี่รถส่งอาหารน่ะนะคะ
ครับก็เคยมีโทรศัพท์มาสั่งให้ไปส่งอาหารที่วัดแสนศุกร์
แต่พอไปถึงไม่มีใครไม่มีคนเคยมีลักษณะแบบนี้
แล้วยิ่งเวลา คือผมรู้ว่าตรงนี้มันมันมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วอยู่ดีคือแบบขนลุกไปทั้งหลังเลย
คือแบบว่าถ้าคนแถวนี้เขาจะไม่มานั่งรอรถตรงนี้กันครับ
ตรงนี้จะมีเหตุการณ์รถชนกันบ่อยมากเลย

แล้วแล้วยิ่งเวลาฝนตกตรงเนี้ย เดี๋ยวก็จะมีรถแบบปีนฟุตบาทชนชนกันตลอดเลย
เคยมีนัดส่ง ขายของกันออนไลน์นี่แหละ
แล้วผมอยู่ตรงซุกี้ตีน้อยตรงมินบุรีครับ นัดกันเสร็จแล้วส่ง location ไปให้น้อง
สรุปไปอยู่ที่วัดแสนศุกร์ น้องก็ขี่เข้าไปบอกพี่เนี่ยผมถึงแล้ว
แต่ว่า วันนั้นฝนตกถนนลื่นแล้วทีเนี้ยรถเก่งเขามาชนคนที่มาอ่า
หลบฝนอยู่ตรงป้ายรถเมย์ตรงนี้ เขาพุ่งมาเลยแล้วก็ชนกำแพง
ก็มีผู้เสียชีวิตก็คือ วินมอไซค์
ก็แปลกใจเหมือนกันค่ะเห็นลงติ๊กต๊อกงงเหมือนกันว่าทำไมเจอ
เพราะอยู่ที่นี่มานานก็ไม่เจอไง ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
จะสามปีแล้วครับก็ไม่เคยเห็นเจออะไรเลยครับ สามหรือสี่ปีแล้วครับ
แต่ตรงนี้เลยตรงที่ป้ายรถเมย์เลยแต่ก็ไม่เคยเห็นอะไรครับ
ก็อุบัติเหตุมีตลอดครับเส้นสุวินทวงเนี่ย
แต่ก็ไม่เคยเห็นสิ่งลี้ลับอะไรเลยครับ ครับ ไม่รู้ครับ ใช่ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
แต่ตัวผมกับพี่น้องที่นี่ก็ไม่เคยเห็น ก็นี่นะคะถามว่าเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวนี้ไหม
เคยมีจริงเคยมีอุบัติเหตุใหญ่ด้วยแต่ว่าก็ไม่มีใครเคยเห็นเรื่องลี้ลับอะไร
หมายถึงคนที่อยู่แถวนั้นรวมถึงกู้ภัยเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยคนที่อยู่ใกล้ใกล้วัดดูหน่อยใกล้วัดแสนศุกร์
นางอรุณอายุหกสิบสี่ นางอรุณบอกว่าตอนนี้อายุหกสิบสี่แล้วเนี่ย
แล้วอยู่ตรงนี้มาตลอดเลย ไม่เคยเจอผีเลยสักครั้ง
ตอนเด็กก็เล่นวิ่งซ่อนหากันในวัดก็ไม่เคยเจอผีจริง
ในอดีตมีการนำศพเด็กมาฝากไว้ ก็ไม่เห็นเคยมีอะไรนะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคลิปเมื่อสักครู่นี้ เห็นผีจริงหรือเปล่า
อยู่ติดวัดมาเหรอจะหกสิบปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้ว
ป้ายังไม่เคยเห็นผีเลยทำงานในวัดด้วย
ไม่เคยเห็นผีไม่เคยเห็นอะไรเลย
ในวัดเนี่ยเล่นซ่อนแอบในใน ที่เผาศพมันเนี่ยไปแอบกันที่เผาศพยังไม่เคยเจอผีเลย เด็ก
เด็กอะไม่เคยเจอผีสักที นี่ค่ะ บางคนบอกให้หมอปลาไป